วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะครับ
ไปตามความคืบหน้าเรื่องคดีด้วยนะครับ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ร้านอาหารดังย่านสะพานใหม่นะฮะ
ไปหมดที่ร้านหน้าร้านเขาถ่ายคลิปไว้ได้ด้วยนะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
อุ้ยลากเลยเหรอ พี่หนุ่ยหนุ่ยเพิ่งไป พี่หนุ่ยเพิ่งไปพี่หนุ่ยเพิ่งไป

ร้านอาหารแห่งนี้นะครับย่านสะพานใหม่นะ

รอปภหรือว่าจะกาดคนดูแลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะ

หย่อมข้างทางตรงป้ายชื่อหน้าร้าน
คนนึงเนี่ยความจริงอยู่กลางถนน

เพื่อนก็มีนะกาดบางคนก็ดึงกัน

ใส่กันยั้งแบบไม่ยั้งเลยฮะ

ที่ยังมีคนถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเสียงผู้หญิงที่ถ่ายคลิป
ขู่เขาก็แบบประมาณว่าโอ้โหสงสารอะสงสารใช่

แต่แบบคุณรุมยำเขาขนาดนี้

โงหัวขึ้นมาก็ยังโดนอีกนะครับ

เราตามไปเจอคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
แล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะ ความจริงเขาก็ บอกว่าโอ้โหเหตุการณ์เนี่ยมันน่ากลัวมาก
ตอนช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะครับ คือเขาเล่าอย่างนี้ฮะ คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคือแฟนของเขานะครับ
คนที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ยเขาบอกเราว่าอย่างนี้ เขาเนี่ยไปที่ร้านนะครับ
แล้วกระทั่งประมาณสักเที่ยงคืนนะครับในร้านนะ เขาก็เห็นผู้ชายสามคน ถูกรุมทำร้ายนะครับ
คือลักษณะคนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยตัดผมสั้นเกลียน ไม่รู้ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นตำรวจหรือเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
แต่อันนี้ที่เขาเห็นนะ ผู้ชายที่ตัดผมสั้นเกลียนเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในร้านเนี่ยไปจีบผู้หญิงโต๊ะข้างๆนะครับ
ตอนที่นั่งดื่มกินกันอยู่นะฮะ แต่ผู้หญิงที่โต๊ะนั้นเนี่ยเขาไม่เล่นด้วย แล้วเขาก็ไม่พอใจ ค่ะ
ก็เลยไปแจ้งกาดของร้านให้มาช่วยดูแลให้ช่วยเคลียร์ให้หน่อย
กาดของร้านก็เลยพยายามจะมากันสามคนนี้ออกจากโต๊ะของผู้หญิงคนนั้น
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีความไม่พอใจเกิดขึ้นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
เขาก็เห็นว่ามีคนนึงเนี่ย ในสามนะที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยนะ
ในร้านเนี่ยเปิดฉากชกใส่กลุ่มกาดก่อน พอกาดเห็นว่ามีเพื่อนที่เป็นกาดด้วยกันถูกลูกค้าชก
ทีนี้เขาก็อยู่ตามจุดต่างนะของร้านเนี่ยก็กรูกันเข้ามาที่โต๊ะนี้เลย
แล้วก็ลากสามคนนี้ออกมาจากร้าน พอลากออกมาจากร้าน ก็ลากไปถึงจุดที่เป็นหน้าร้านนะฮะ
ห่างออกไปจากประตูร้านเนี่ยสักประมาณร้อยห้าสิบเมตร แล้วมันก็มีภาพแบบนี้ฮะแบบในคลิปนะครับ
ที่แบบสะบักสะบอมแบบนี้ตอนมาเคลียร์กันตอนหลังอะเขาบอกเขาก็เห็นแหละว่าในร้านเนี่ย
สามคนนี้ก็เหมือนกับไปต่อแยกับลูกค้าโต๊ะอื่นก่อนแล้วก็มีการไปชกกาดก่อน
แต่สุดท้ายปลายทางเนี่ยมันก็ไม่ควรจะรุมกันถึงขนาดนี้
นี่ครับทุกผู้ชมครับ เรามีเสียงใช่ไหมฮะเสียงของคนที่เราไปสัมภาษณ์มา

คนเขาก็เหมือนกับเฮ้ยอะไร

ก็เลยบอกไอ้กาดโดนเว้ยก็

ก็ต้องให้ตำรวจตัดสินถูกไหมพี่ไม่ใช่มาเอากฎหมู่มาทำอย่างนี้
ในภาพเห็นก็น่าสงสารนะพี่ต่อให้เขาเปิดก่อน
อืม ก็ตีเขาสลบแล้วก็เตะเขาอีกที่เห็นไหมคนอ้วนๆนั้นโอ้โหทำซะแบบ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคนเจ็บทั้งสามคนนะคะ
วันนี้ก็ไปที่สอนอบังเขนนะคะ ไปให้ปากคำกับทางตำรวจค่ะ ครับ
เดี๋ยวไล่เรียงดูนะคะคนเจ็บเจ็บกันขนาดไหนยังไงบ้าง
นายจตุรงบุญเพ็งเป็นรอปภนะคะคนนี้เป็นพลเมืองดีค่ะ
ครับแต่ก็ถูกทำร้ายร่างกายไปด้วยนะคะ
ถูกแบบเตะเสยหน้าเลยอะค่ะนี่นะคะ
วันนี้ก็เข้าให้ปากคำกับตำรวจเหมือนกัน ใช่ค่ะ อ๋อตกลงเป็นตำรวจนะฮะ
สองคนเป็นตำรวจเลยนะ สิบตำรวจเอกเอกวัตรแก้วปีลา
สังกัดตำรวจทางหลวงชนบุรีคนนี้คือคนที่ใส่เสื้อสีเทาในคลิป
ที่ถูกทำร้ายกลางถนนแล้วลากไปข้างทาง
คนนี้ก็เป็นตำรวจนะคะ มีแผลที่หัวแล้วตอนที่ไปโรงพักเนี่ยนะ ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูท่าเดินเนี่ยนะคะเขาเอามือจับชายโครงตลอดเลย
คือเขายังเจ็บอยู่นะคะคนเสื้อสีดำประคองเห็นไหมคะคนนี้
โอ้โห แม่แต่ดูจากคลิปแล้วก็ต้องน่วมอะนะ
ใช่ค่ะคือยังโอ้โหเนี่ยเดินกระเพกแบบนี้ก็ประคองตัวเองเดินไปเนี่ยค่ะ

ตอนที่ให้ปากคำลงจากโรงพัก เพื่อที่จะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพิ่ม
ก็บอกสั้นกับนักข่าวว่า สาเหตุมันไม่ใช่ไปจีบสาวโต๊ะข้างนะ

ทีมข่าวก็เลยถามเพิ่มว่าอ้าวแล้วแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น

แต่เขาก็ยังไม่ยอมตอบนะคะบอกว่ายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
ก็ขอไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมก่อนค่ะ

นี่มีทั้งหมดกี่คนนะครับพี่ ขวาครับขวาขวาเลยขวาเลย

ไม่ได้เขามาถึงเขาทำร้ายเราเลย
ทีนี้ค่ะสรุปแล้วก็คือสามคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยสองคนเป็นตำรวจนะคะ
อีกหนึ่งคนเป็นรอปภที่เป็นพลเมืองดีเข้าไปช่วยแต่ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บไปด้วย
ทีนี้ค่ะตำรวจสองนายที่ถูกทำร้ายที่ไปให้ปากคำกับตำรวจเขาบอกแบบนี้ค่ะ
สาเหตุเนี่ยมันเริ่มจากการนั่งสังสรรค์กันแล้วไปกระทบกระทั่งกับโต๊ะข้าง ครับ
กาดมาห้ามแล้วก็คุมตัวออกไปนอกร้าน
แต่จังหวะนั้นน่ะมันชุนละมุน เหมือนกับตำรวจ ไปสอกใส่หน้ากาดคนหนึ่ง
อาจจะด้วยความไม่ตั้งใจด้วยความชุลมุน ก็เลยถูกรุมทำร้ายตามที่เห็นในคลิป ครับ
นายจาตุรงค์ที่เป็นรอปภเข้าไปช่วยเข้าไปห้าม
ก็ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปอีกคนนึงค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการกระทบกระทั่งกันที่โต๊ะข้างนี่นะคะ
กลุ่มกาดเก้าคนจากสิบสามคนที่รุมทำร้ายลูกค้าเนี่ยค่ะ มอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
หัวหน้ากาดก็ไปให้ปากคำด้วยนี่คือกลุ่มนี้นะคะกลุ่มกาด
เขามีทั้งหมดสิบสามแต่เก้าคนเนี่ยไปให้ปากคำกับตำรวจที่โรงพัก ครับ
จากการสอบถามนะคะ หัวหน้ากาดนะคะเขาก็ให้ข้อมูลคนนี้ค่ะ
ที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยนะคะเขาเป็นหัวหน้ากาด เขาบอกว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
ก่อนที่เกิดเหตุเนี่ยฝ่ายที่ถูกทำร้ายอะเมา
ที่เป็นตำรวจสองนายนะคะที่ไปสั่งสรรค์อยู่ในร้านเมา
กาดเชิญตัวออกมาจากร้านแต่ระหว่างเชิญตัวออกมาเนี่ย
ตำรวจใช้ศอกไปกระแทกหน้าลูกน้องที่เป็นกาดนะคะ
ก็เลยทำให้กาดคนอื่นไม่พอใจ ก็เลยเข้าไปรุม
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
จังหวะที่ตำรวจสอกโดนหน้าของหนึ่งในกาดในร้านนี้
ก็คือประมาณว่ามาสอกเขาก่อน ใช่เขาอ้างแบบนี้นะคะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าที่ศอกเนี่ยตั้งใจหรือเป็นช่วงชุลมุนที่นำตัวออกมาจากร้าน
ครับทีนี้ค่ะทางหัวหน้ากาดบอกว่ายืนยันว่าไม่มีนโยบายในการทำร้ายลูกค้าอยู่แล้ว
ไม่มีนโยบายในการใช้ความรุนแรงอยู่แล้วอยากจะขอโทษสังคมที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วมันก็ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของกาด ทีนี้ค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นห่วง
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้พอมันเป็นคดีพอมันเป็นข่าว
ก็จะไปกระทบกับอาชีพในการเป็นกาดในการรักษาความปลอดภัยของพวกเขาทั้งกลุ่มอะค่ะ
ทางผมไม่มีครับ ทางเขาอะค่ะ

สนับมือครับแต่ปืนน่าจะไว้ในรถ
ตรงนี้พี่กลัวไหมว่าหลังจากเกิดเรื่องอย่างนี้แล้ว

จังหวะปะทะกันเนี่ยมันเกิดจากทางฝ่าย
คู่กรณีของเราสอบมาใส่กลุ่มกาดหรือเปล่า

ตัวน้องที่โดนศอกฟันที่หน้าที่กระแทกที่หน้า

เป็นตัวเพื่อนตัวน้องเขายังไม่ทันได้ตอบโต้

ก็ตามนี้เลยนะคะที่หัวหน้ากาดให้ข้อมูลนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกอัธพลผู้กำกับสนบางเขนบอกว่าตอนนี้ได้ให้ฝ่ายสืบสวนไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ที่กลุ่มคนเจ็บเขาออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะคะ
ไปสอบปากคำที่สอนอบางเขนนะคะ
เพื่อที่จะหาสาเหตุว่าชนวนเหตุที่แท้จริง

แล้วได้มีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในร้านด้วยนะคะ

ทีนี้ในร้านมันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องไปไล่ดูนะคะ
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

เขามีเรื่องกันนิดนึงแล้วก็ มาด้านนอกกาด

แต่ด้วยความเมาก็คงมีเรื่องทะเลาะกันครับ

จริงไหมครับที่บอกว่าไปป้วนเปี้ยนอยู่กับผู้หญิงโต๊ะ อ๋อไม่ไม่ไม่

กาดเขาเชิญให้ออกมาข้างนอกนะครับแล้วก็พยายามให้กลับบ้าน

ทำไมถึงขั้นต้องลงไม้ลงมืออะไรกันขนาดนั้นเลย
คงจะมีเรื่องผิดใจกันนิดหน่อยเดี๋ยวต้องสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ค่ะคนที่ถูกทำร้ายเนี่ย

แล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมว่าแล้วกาดที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย
กาดเองเป็นคนมีสีด้วยหรือเปล่า

เรื่องนี้ตำรวจสอนอบางเขนบอกว่าก็เดี๋ยวจะขยายผลตรวจสอบให้
แต่ว่าเบื้องต้นนะคะกาดทั้งเก้าคน
ก็ได้มีการบันทึกการจับกลุ่มมีการแจ้งข้อหา
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
แล้วก็ต้องรอคนเจ็บนำผลการตรวจร่างกาย
มาประกอบสำนวนคดีเพิ่มด้วยนะคะว่า
อาการบาดเจ็บสาหัสขนาดไหน
ก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาที่มันหนักขึ้นเพิ่มเติมไปอีกค่ะ
ครับแต่ตำรวจสองนายนี้เขายืนยัน
ว่าเขาไม่ได้ไปต่อแยกับผู้หญิง
ค่ะแต่เขาแค่ยอมรับว่าเขาเมาตอนอยู่ในร้าน
แล้วก็ถูกเรียกให้ออกไปนอกร้าน

ซึ่งทางหัวหน้ากาดก็บอกว่าโอ้โหก็เกรงว่าจะกระทบกับภาคลับของคนที่ทำงานด้านนี้
ไม่มีนโยบายจะทำร้ายลูกค้าอยู่แล้ว
แต่ว่าโอ้โหคลิปที่ออกมาเนี่ยใช่ไหม
คือก็ต้องยอมรับว่าคนที่ทำงานทำหน้าที่เป็นกาด
หรือว่าเป็นผู้ที่ดูแลร้านอาหารสถานบันเทิงยามค่ำคืนเนี่ย
คุณก็ต้องอยู่กับคนเมาอยู่แล้วค่ะคนไปเที่ยวคนเมาอะไรพวกนี้นะฮะ
แต่พอมันเกิดเหตุขึ้นคุณก็ต้องมีวิธีในการระงับเหตุของคุณ

ภาพที่เห็นมันก็มันก็รุนแรงหัวหน้ากาดก็ยอมรับว่าก็ทำเกินกว่าเหตุเนี่ย

ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่ร้านที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็จะพบว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยยังมีร่องรอยของคราบเลือดจากเมื่อคืนนี้อยู่นะฮะ

อิดบล็อกนะนี่ฮะถนนตรงแถวตรงนี้นะครับ
ก็ยังมีอยู่เลยนะครับ กระจัดกระจายไปไปถึงซุ้มประตูหน้าร้านนะฮะ
ซึ่งตรงซุ้มประตูหน้าร้านเนี่ยมันจะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่สองตัว
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปไล่กล้องวงจรปิด ทั้งหน้าร้านทั้งในร้านนะครับ ค่ะ
จากคลิปของประชาชนที่ถ่ายเอาไว้ได้
มันจะได้เห็นเหตุการณ์ว่าเออตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
แจ้งข้อหาจะได้ครอบคลุมเพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
วันนี้ทางร้านมีพนักงานมาทำงานตามปกตินะครับ
ก็เปิดบริการตามปกตินะฮะ ทางร้านก็ฝากบอกด้วยนะครับ
แม้ว่าเหตุการณ์เมื่อคืนที่เกิดขึ้นแต่มันก็เป็นเรื่องของกลุ่มกาดนะฮะ
ที่เขาก็ทำเกินเลยนะครับทางคดีก็ว่ากันไป

เราได้คุยกับพนักงานที่เขามาทำงานนะนะ
เขาก็บอกว่าเออเขาก็อยู่ชุดช่วงกลางวันเย็นอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ชุดแบบอยู่กลางดึกถึงเมื่อคืนตีหนึ่งตีสอง
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันมารู้ข่าวก็จากทางโซเชียลนี่แหละนะครับ
กล้องวงจรปิดที่ร้านตำรวจมาขอไปแล้วนะครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพนักงานที่ทำงานที่ร้าน
บอกว่ายอมรับว่าก็ค่อนข้างขวัญเสียนะมันก็หลายอย่างนะ
แต่ว่าถามว่าถ้าทำงานในร้านอาหารสถานบันเทิงยามค่ำคืนเนี่ย
มันเป็นยังไงก็ยอมรับว่าลูกค้าเมาเนี่ยมีบ่อย
แต่ก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้นะครับ
ส่วนกลุ่มกาดของร้านนะที่ก่อเหตุเนี่ยพนักงานคนนี้บอกว่าเขาก็ไม่รู้จัก

ผมไม่รู้เลยครับเพราะผมไม่ผมมากลางวันร้านเลิกแล้วผมมาประมาณตีห้าอย่างเงี้ยผมมาเฝ้ากลางวันเดี๋ยว
สามสี่โมงเย็นผมก็เลิกครับผม เด็กในร้าน

ดูเหมือนรุนแรงอะเนอะใช่คนกินเหล้า
ขายเหล้านี่อย่างนี้แหละทุกที่แหละครับเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้จักกันนะนักร้องนักร้องผมไม่รู้จักเลย
ที่เขามาถามหาคนนักร้องคนนี้คนนี้
เล่นกี่โมงกี่โมงผมไม่รู้ผมไม่ได้เจอกันไงอยู่คนละกะเขาก็มาดูกล้องมาเอากล้อง
ตำรวจเมากล้องไปแล้ว ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในละแวกพื้นที่นะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้ยินเสียงดังอะไรโวยวายบ้างครับ
แต่ไม่มีใครกล้าวิ่งมาดูนะฮะ

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามโซเชียล

มีผู้ชายสามคนถูกลากมาทำร้าย
ตรงป้ายหน้าร้านแห่งนี้นะครับ

เห็นรถพยาบาลวิ่งเข้ามาด้วยฮะ ค่ะ นั้นก็อยู่กาดึกเขาเห็นก็เห็นในในเฟซนั่นแหละ ตีกันบ่อยไหมแถวนี้ตรงนี้กาด อ๋อ ไม่รู้ค่ะ ส่วนมากไม่ค่อยเอาข่าวหรอก แต่ว่ามีมีเด็กมีมีใครที่แบบถ่ายคลิปไว้ไหม
หรือว่าเขาแชร์กันเฉยๆ ในในนี่ไม่มีแต่
ตรงข้างหน้าตรงป้ายนั่นเหรอ เออ แต่พวกนี้มันไม่ได้ไปดูหรอก เพราะว่ามันไม่มีเสียงนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรก็เห็นพอ อีกสักพักเห็นรถไอ้โรงพยาบาลมา ตรงป้ายใช่ไหมที่เขาเห็นกันนะนะ อ๋อ อืม

บอกว่าวันนี้ทางร้านเขาก็บอกว่าเขาก็เปิดตามปกติก็เป็นภาพตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ
คำวันนี้เลยนะคะที่ลานจอดรถก็มีรถของลูกค้าทยอยเข้าไปจอดรถต่อเนื่องเลย
ในร้านก็มีลูกค้าไปนั่งทานอาหารกันนะคะ ร้านนี้ดึกดึกถึงจะคึกคักนะคะ
อันนี้เป็นภาพหัวค่ำที่ทีมข่าวของเราไปบันทึกภาพมาพนักงานในร้านก็ทำงานตามปกติ
ก็เขาก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลนะคะพอทีมข่าวไปถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
เขาก็บอกว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ก็คือลักษณะเหมือนกับพนักงาน
เขาก็ทำงานกันเป็นกะกะกลางวันตอนเย็นกลางคืนตอนดึกอะไรแบบนี้
ผู้จัดการร้านยอมรับว่าคนของร้านทำเกินกว่าเหตุค่ะก็จะมีการเยียวยาผู้เสียหายนะคะ
ก็จะมีการคุยกันก่อนเจรจากันก่อนกาดชุดนี้ชุดที่ก่อเหตุ
ก็ทำงานที่ร้านมาหกปีแล้ว จริงแล้วเป็นชุดเจรจาเขาบอกแบบนี้ ครับ
ชุด เจรจา โอ้โหคุณเขียนมาสอน ผมผมขอเจอชุดอื่นข้ามชุดเจรจาไปเลยได้ไหม เป็น กาดชุดเจรจา นี่
เป็นกาดชุดเจรจาผู้จัดการร้านบอกไม่เคยไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้เลย
ตลอดหกปีที่ผ่านมาที่กาดชุดนี้ทำงาน แต่หลังเกิดเหตุก็พักงานกาดชุดนี้ไปก่อนนะคะ ครับ
อืมก็ต้องหาชุดใหม่มาทำงานแทนก็ขอโทษที่เกิดเหตุแบบนี้
ผู้จัดการร้านบอกว่าก็รับปากว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอก
ว่าเหตุการณ์แบบนี้ของกาดกลุ่มนี้เนี่ยก็ทำให้คนอื่นที่เขาตั้งใจทำงานในหน้าที่นี้เนี่ย
ค่ะก็ต้องพลอยเสียหายไปด้วยนะอืม
เพราะปกติเขาก็แหม่ชื่อของกาดนะเนาะ
ท่านผู้ชมครับข้อมูลของสองฝ่ายก็ไปคนละทิศคนละทางอยู่พอสมควร ใช่
นะฮะสำหรับกลุ่มที่ก่อเหตุไปรุมทำร้ายเขากับกลุ่มที่เป็นลูกค้าแล้วก็บอกว่าไป พยายามก่อกวนโต๊ะอื่นจนต้องมาห้ามกันแล้วก็มีการชักศอกใส่กันเนี่ย
ล่าสุดเราได้ข้อมูลจากชุดสืบสวนนะฮะพนักงานสอบสวนของสนบางเขนด้วยนะครับ
สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดขึ้นประมาณตีสองครึ่งของคืนที่ผ่านมานะฮะที่ร้านอาหารย่านสะพานใหม่เนี่ยนะครับ
คนเจ็บมีสามคนเป็นกลุ่มลูกค้าคือสิบตำรวจเอกเชิดชายสิบตำรวจเอกเอกวัตรและนายจุรงที่เป็นรปภนะครับที่มาดื่มกินที่ร้านนะครับ
พอมีอาการมึนเมาลักษณะที่ก่อเหตุกับโต๊ะข้างๆเนี่ยคือไม่รู้ว่ามีปากเสียงอะไรกันก่อนแต่มีการสาดน้ำใส่โต๊ะข้างๆ อืม
อันนี้พนักงานสอบสวนสอนอบางเขนที่ให้ข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นกาดของร้านก็เข้ามาเคลียร์ ช่วงที่เข้ามาเคลียร์แล้วก็พยายามที่จะนำสามคนนี้เนี่ยให้ออกจากร้านไปนะครับก็เหมือนกับมีการชักศอกใส่กัน ค่ะ
นะครับ แต่ก็เหมือนกับจะตกลงกันได้แล้ว โดยพาทั้งสามคนเนี่ยเดินออกไปนอกร้านได้แล้ว กลุ่มกาดเนี่ยได้เดินตามกลุ่มทั้งสามคนไปเพื่อให้ไปถึงที่รถนะครับ จนไปถึงจุดที่จอดรถนะฮะ ทั้งสามคนก็ขึ้นรถไปแล้ว อืม
แต่ว่าที่เราได้ข้อมูลมาจากทางตำรวจเนี่ยนะฮะพอขึ้นรถไปแล้ว เหมือนกับมีกาดที่เขายังค้างใจอยู่ยังค้างคาอยู่ยังไม่จบ
ก็เคาะกระจกแล้วเรียกทั้งสามคนให้ลงมาอีกครั้งหนึ่ง บอกต้องการเคลียร์อีกทีนึงเหมือนกับที่ถูกชักศอกใส่ อ๋อ
ยังติดใจอยู่นะครับแล้วทีเนี้ยมันก็เลยเป็นคลิปเหตุการณ์นี้ นะฮะชุลมุนวุ่นวายแต่ก็แน่นอนว่ากลุ่มนี้เขาก็สิบคนได้อะสิบกว่าคนนะ นะ ค่ะ
แม้มีมีบางคนเขาพยายามดึงเพื่อนนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาสามคน ก็เลยเป็นภาพนี้นะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ทั้งสามคนเนี่ยถูกทำร้ายจนหมดสติไปแล้วมีคนเข้ามาห้ามมาช่วยกันเนี่ย กลุ่มกาดพวกนี้ก็แยกย้ายกันไป แล้ววันนี้ก็มาพบพนักงานสอบสวนสน.ค่ะ อืม บางเขน ส่วนคนเจ็บก็มาพบพนักงานสอบสวนสน.ค่ะ บางเขนละ